สมมุติคุณมองเข้าไป นั่นคือรากไม้
รากไม้อันนี้เป็นเป็น รากต้นตะเคียนที่ ทำหลักเมืองนะ
เมื่อกี้ศาลหลักเมืองตรงนั้นที่เราเห็นเป็นเสาเห็นไหมฮะ ครับ

ครับต้นตะเคียนเขาชื่อนางอินตภานีนะ
น้องเขานี่ชื่อศรีสุดา จะเอามาตั้งสองต้น

หลายๆครั้งที่ทุกวันนี้เขาก็ยัง
ก็ยังให้เห็น ครับให้เห็น ยังมาปรากฏตัวให้เห็น
จะเห็นเป็นเงาเลยครับเป็นเงาเดิน
คือเราเอาเขามาสักการะ
แล้วก็เวลาผมทำวัตถุมงคลนี่
เอาผงเข้ามาผสมในเป็นมวลสารในทำพระ
แล้วนี่บางส่วนก็เอาไปแกะเป็นไอ้ไข่ด้วย

ส่วนชิ้นที่อยู่บ้านน้องชายผมอะ
หมายถึงว่าส่วนที่เหลือจากเสา หลักเมืองครับ

อยู่ที่มดดำเนี่ยแหละฮะที่อยู่ไปขายครับ
นั่นก็คือไอ้ไข่บางอันก็มาจากเสาหลักเมืองเหมือนกัน

ไม้ที่แกะสลักไอ้ไข่ เป็นเป็นต้นไม้ต้นตะเคียน อ๋อ เป็นต้น
นั่นแหละก็ถึงเห็นเพราะว่า ไง แต่แบ่งกันไงเราแบ่งกัน
คือแบ่งกันทำกุศลไงครับ

ฉันถึงเห็นเอ๊ะทำไมอยู่ดีฉันไม่เห็นเป็นผู้หญิงเลยวะ
เหตุการณ์ก่อนหน้านี้เกิดขึ้นไม่กี่นาทีก่อนการบันทึกเทปรายการ
เมื่อคุณมดดำและทีมงานเข้ามาในบริเวณบ้าน

และคุณมดดำก็ยกมือขึ้นไหว้เมื่อคุณอาหนุ่ยได้สอบถามว่า
คุณมดดำตอบว่าไหว้ผู้หญิงที่ยืนอยู่ตรงนี้
และถามว่านี่คือไม้ตะเคียนใช่หรือไม่
ซึ่งสร้างความแปลกใจให้กับคุณอาหนุ่ยเป็นอย่างมาก
เพราะคุณมดดำและทีมงานไม่ทราบมาก่อนว่า
ไม้ท่อนนี้คือไม้ตะเคียนคู่อย่างที่คุณมดดำพูดถึง

เพื่อสืบทอดศาสนาไง มดดำอะ
เป็นไม้ต้นเดียวกันที่เอาไปทำเสาหลักเมือง
แล้วบางส่วนก็เหลือทำบานประตูบานหน้าต่างที่หลักเมืองนั่นแหละครับ